นอกจากที่บริเวณพระราณพระราชวังดุสิตแล้วนะคะ
ยังมีอีกจุดหนึ่งที่จัดให้ประชาชนนั้นได้ตักบาทด้วย
ก็คือที่โรงพยาบาลสิริราชนะคะ
ปีนี้เนี่ยก็มีประชาชนค่ะนำข้าวสารอาหารแห้งไปร่วมตักบาทพระสงฆ์
เพื่อบำเพ็ญกุศลถวายพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร
ติดตามบรรยากาศได้จากคุณวันทินีศรีเคนผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากโรงพยาบาลสิริราชค่ะ

ชาวศิริราชและก็ประสบกนิกรไทยนะคะก็ได้หลอมรวมใจเป็นหนึ่งเดียวกัน
ตักบาทถวายพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
ซึ่งข้าวสารอาหารแห้งที่ตักบาดกันในวันนี้นะคะ
ก็จะนำไปมอบให้กับโรงเรียนตำรวจตะเวนชายแดนในถิ่นธุรกันดาลค่ะ
บรรยากาศช่วงเช้าที่โรงพยาบาลศิริราชในวันนี้นะคะ
ก็หนึ่งแน่นไปด้วยประชาชนนะคะที่ได้ใส่เสื้อสีเหลือง
แล้วก็ล้อมรวมใจกันเป็นหนึ่งเดียวกันค่ะ
นำข้าวสารอาหารแห้งมาร่วมตักบาทพระสงฆ์
เพื่อบำเพ็ญพระราชกุศลถวายแด่สมเด็จพระปรมินทร
มหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาศบพิตรค่ะ
ซึ่งส่วนใหญ่ก็ตั้งใจเดินทางกันมาตั้งแต่เช้านะคะ
มีบางกลุ่มเดินทางมาถึงโรงพยาบาลสิริราช
ตั้งแต่เวลา ยี่สิบสาม นาฬิกาของเมื่อวานนี้ค่ะ

ด้วยความตั้งใจที่จะร่วมกันทำบุญตักบาท
ด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่เก้า

พร้อมกับนำพระบรมชายาลักษณ์ของพระองค์ท่านมาด้วย
มาใส่บาทแล้วจุดเทียนนึกถึงรำลึกถึงท่าน
ที่ท่านมีความเมตตาให้กับประชาชนทั่วทั้งประเทศ

ไปพบประชาชนทุกที่ทุกทางท่านไม่เคยบ่น ไม่ว่าจะจะเดือดร้อนตรงไหนดินเค็มตรงไหนท่านก็ไปทำให้
ทำให้ทุกอย่างหมด ถึงว่าบนเขามีเรื่องฝิ่นท่านก็ให้ ปลูก ผลไม้
เพราะงั้นประชาชนทั้งประเทศเนี่ย ภูมิใจรัก ยังถึงท่านสิ้นไปแล้วนะ
แต่ยังอยู่ในดวงใจของประชาชนทุกคน ขณะที่ประชาชนบางกลุ่มนะคะ
ก็เดินทางกันมาเป็นครอบครัวค่ะนอกจากที่จะร่วมทำบุญตักบาทแล้ว
ก็ยังตั้งใจน้อมนำพระราชดำรัฐของพระองค์ท่านมาใช้ในชีวิตประจำวัน
โดยกล่าวว่าตลอดระยะเวลาสองปีที่ผ่านมาพระองค์ท่านไม่เคยจากไปไหนค่ะ
ยังคงอยู่ในใจของคนไทยตลอดไปค่ะ เด็กมาร่วมรำลึกถึงพระองค์ท่านนะคะ
เป็นเรื่องของการใช้แบบพอเพียงอะค่ะให้ลูกใช้ในสิ่งที่เรามีแล้วก็ให้ลูกประหยัดนะคะ
ดูความที่ที่เราดำเนินตามรอยท่านมาอย่างเงี้ยค่ะ ก็อย่างเช่น
เรามีเราใช้ในสิ่งที่เรามีค่ะแล้วเราก็สร้างความดี
เราหมั่นทำความดีคุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะคะ
ก็เป็นพิธีสวดพระพุทธมนต์ค่ะถวายพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
มาร่วมพิธีจนเต็มพื้นที่ลานพระราชบิดาค่ะในขณะนี้นะคะ
จะเห็นว่าบางคนก็เริ่มที่จะมาจับจองพื้นที่เพื่อที่จะนั่งรอเข้าร่วมกิจกรรมในช่วงบ่ายแล้วค่ะ
ทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นกิจกรรมในช่วงเช้าที่โรงพยาบาลศิริราชค่ะ
ซึ่งในช่วงเวลาที่สำคัญในช่วงบ่ายนะคะคือช่วงเวลา สิบห้านาฬิกาห้าสิบสองนาทีค่ะ
ท่านผู้ชมที่อยู่ตรงนี้นะคะแล้วก็ทางบ้านก็ขอเชิญมาร่วมกันล้อมรวมใจเป็นหนึ่งเดียวกันยืนสงบนิ่ง
เพื่อถวายเพื่อน้อมลำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่เก้าค่ะ
พร้อมกับชมปฏิมากรรมเหนือตึกศรีสังวานค่ะ
กิษณะภูมิลินถ่ายภาพวันที่นีสีเคนรายงานสดจากโรงพยาบาลศิริราชค่ะ